คุณผู้ชมคะวันนี้วงการเพลงไทยต้องบอกว่า
พบเจอกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะคะ
สำหรับการจากไปของตำนานเพลง
ศิลปินแห่งชาตินะคะคุณสวรีภกาพันธ์วัยแปดสิบหกปี
บันเทิงไทยรัฐในวันนี้จะพาคุณผู้ชม
ไปร่วมย้อนตำนานเพลงลูกกรุง
หลายต่อหลายเพลงซึ่งก็มีนักแสดง
ซึ่งเป็นนักแสดงรุ่นบุกเบิกในยุคภาพยนตร์ สิบหก มิลลิเมตร
และละครโทรทัศน์กับผู้รับบทพจมานพินิจนาน
หรือว่าพจมานสว่างวง
ซึ่งเป็นพจมานคนแรกของประเทศไทย
ฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน บอกกันวันนั้นให้รู้สักหน่อย ว่าดวงใจ ที่ฉันเฝ้าคอย ยังไม่เลื่อนลอยเป็นของใคร
เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่ก็คือเพลงหากรู้สักนิดนะคะ
คุณแม่สวรีภกาพันธ์เสวตนันนักร้องลูกกรุง
และนักแสดงมากฝีมือเชื้อสายไทยเดนมาร์ก
นับเป็นปูชนียบุคคลในวงการเพลงลูกกรุง

เสียงถึง หนึ่งพันห้าร้อย เพลงนะคะ
มีผลงานเป็นที่รู้จักมาจนถึงปัจจุบันมากมาย
อาทิบ้านทรายทองจำเลยรักรักไม่รู้ดับ
ฆ่าฉันให้ตายดีกว่าและสนามอารมณ์เป็นต้น
แต่ละเพลงเนี่ยหลายคนน่าจะคุ้นหูกันดีนะคะ
ฉันเป็นสนามอารมณ์หลอกชิดหลอกเชยหลอกชื่นหลอกชม หลอกฉันจนตรมใจตาย

เป็นนักร้องรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานมากที่สุดถึงสี่ครั้ง
และรับรางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
เพลงไทยสากลขับร้องในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ
จากผลงานเพลงแล้วยังนับว่า
คุณแม่สวรีเป็นนักแสดงยุคบุกเบิก
ภาพยนตร์ที่ถ่ายทำด้วยฟิล์มขนาด สิบหก มิลลิเมตรค่ะ
รวมไปถึงละครเวทีและละครโทรทัศน์
ผลงานที่สร้างชื่อเสียงจนโด่งดัง
และทำให้เธอกลายเป็นตำนานบทหนึ่งของวงการบันเทิงไทย
นั่นก็คือการรับบทพจมานพินิจนัน
หรือพจมานสว่างวงแห่งบ้านทรายทอง
ผลงานนวนิยายสุดอมตะของกสุรางคนาง
คนแรกของเมืองไทยนั่นเองค่ะ

น้ำหลวงอาบศพและพิธีสวดพระอภิษฐรรม
จะจัดขึ้นวันนี้ไปจนถึงวันที่ แปด พฤษภาคม

จากนั้นครอบครัวจะบำเพ็ญกุศลเป็นเวลาหนึ่งร้อยวัน
ก่อนที่จะดำเนินการขอกำหนดการ
งานพระราชทานเพลิงศพเป็นลำดับต่อไปค่ะ
นับว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่

ถึงแม้ว่าตัวของคุณแม่สวรีจะจากไป
แต่เชื่อเหลือเกินว่าผลงานต่างที่ได้ฝากไว้

แล้วก็จะถูกสืบทอดไปตราบนานเท่านานอย่างแน่นอน

อย่างยุคเราอย่างนี้ยังร้องกันได้เลยนะคะ

บทเพลงที่อยู่ในใจบรรดาแฟนเพลงชาวไทยตลอดไปแน่นอนนะคะ
ก็ขอแสดงความเสียใจจากบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ถึงครอบครัวของคุณแม่สวรีมาในโอกาสนี้ด้วยนะคะ